ล่าสุดตำรวจภูทรภาคสองก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าเพราะว่าคนร้ายได้เงินไปกว่าห้าล้านบาทนะครับ
พบว่าน่าจะมีเพื่อนร่วมแก๊งอีกประมาณสองคนคอยดูต้นทางให้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะก็คาดว่าจะเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุ
ลักษณะนี้มาแล้วเมื่อสองปีก่อนค่ะ
พลตำรวจตรีกิติพงศ์เงามุกรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนจากตำรวจภูทรภาคสอง
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีและตำรวจภูทรเมืองชนบุรี

คนร้ายปล้นเงินสดกว่า ห้าล้านสามแสนบาท
เบื้องต้นชุดติดตามคนร้ายได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ซึ่งพบว่าคนร้ายก่อเหตุอย่างใจเย็นและใช้เวลารวดเร็วสองนาทีเท่านั้น
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งมมเจ็ดห้าสามหนึ่งไม่ทราบหมวดจังหวัดคอยไม่ทราบหมวดจังหวัด
คอยคุมเชิงอยู่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นทะเบียนปลอมด้วยค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกสุภธีบุญครองรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
มอบหมายให้ตำรวจสอบปากคำพนักงานขนเงินอย่างละเอียดอีกครั้งว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่นะคะ
พร้อมนำผู้เชี่ยวชาญด้านรถจักรยานยนต์ไปตรวจสอบรถที่คนร้ายขี่มาก่อเหตุ
เป็นยี่ห้ออะไรสีอะไรรวมทั้งเป็นทะเบียนปลอมหรือไม่ค่ะ
โดยวันนี้นะคะจะได้สั่งการให้ชุดตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดลงพื้นที่
เพื่อที่จะหาเส้นทางที่คนร้ายนั้นใช้หลบหนี
เส้นทางก่อนมาก่อเหตุว่ามาจากเส้นทางใด
เพื่อจะได้รายงานให้พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ที่จะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีในวันนี้ค่ะ